แล้วนะ วันนี้สามเอ็ดแล้วค่ะสุดท้ายแล้วค่ะ

บรรยากาศที่จะพาไปดูแต่ละที่เนี่ยนะคะ

โค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะพาไปที่สุรินทร์กันก่อนเลย

พาลูกจุงหลานไปขอเลขเด็ดจากเจ้าเต่าตัวนี้ค่ะ
เขาเชื่อกันว่าเป็นเต่าเจ้าที่เจ้าทาง
ไปดูกันเลยค่ะหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
ไปเอา ศูนย์ศูนย์มาแล้วตัวหนึ่ง ตะวันเห็นเห็นเลขแปดก้อนหมู
ละละ นี่นี่นี่ ดักออกหน่อยนึงดู ฮะฮะ

เดี๋ยวนะดิฉันนับดูเมื่อกี้บอกไปสี่ตัว
แล้วขออีกสองตัวจะได้เป็นรางวัลที่หนึ่งเลยได้ไหม
เดี๋ยวดูเขาพูดอีกว่าจะมีตัวอะไรบ้าง

ขาวโพลนไปด้วยแป้งหมดเลยอะค่ะ
เต่าเผือกไง นั่นแหละนะคะนี่เดี๋ยวเมื่อกี้มาอะไรนะ
ศูนย์ใช่ไหมแปดใช่ไหมตามที่เขาพูดนะดิฉันพูดตามเขานะ
อันนี้เป็นชาวบ้านในอำเภอจอมพระที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ทุกช่วงวัยเลยคุณผู้ชมดูสิ
ตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้เฒ่าผู้แก่พากันไปมุงดูตีเลขเด็ดจากหลังเต่าคึกคัก
นี่ตอนนี้ยังไม่ขาวนะคะถามว่าเต่าตัวนี้มาจากไหน
ชาวบ้านในพื้นที่เขาเชื่อกันว่าเป็นเต่าเจ้าที่เจ้าทางเป็นพ่อเท่าในหมู่บ้าน
ตอนแรกก็ฝันเห็นหญิงชราเดินอุ้มเต่ามาตามหาสามี
ตอนแรกนี่ก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าฝันไปเล่นนั่นแหละ
กระทั่งวันรุ่งขึ้นนะคะมีลูกหลานในหมู่บ้านไปเจอเต่าอยู่กลางถนน
ก็เลยอุ้มกลับมาเลี้ยงที่บ้าน
ทันทีที่พ่อเท่าเห็นเต่านะตกใจนี่พ่อเท่าเห็นไหมเป็นคนเนี่ยอยู่กับเต่าเนี่ยนะคะ
เพราะว่าเต่าตัวนี้พ่อเท่าบอกว่ามันเหมือนเลยอะคุณ
เหมือนเต่าที่เขาฝันเห็นเลย
รูปร่างลักษณะเนี่ยเหมือนกับทุกประการเลย
ก็เลยคิดว่าการมาของเต่าตัวนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วล่ะนะคะ
ตัวนี้คงเป็นเต่าเจ้าที่เจ้าทางแน่เลย
ที่กำลังมาตามหาคู่ที่พลัดพรากจากกัน
ชาวบ้านเขาก็เลยนี่เลยค่ะรวมตัวกัน
ทำพิธีขอโชคลาภหมดกระป๋องหรือยังคะ
ดูสิที่บอกไงว่ากลายเป็นเต่าเผือกเรียบร้อยแล้ว

คุณสุภาษาคุณหัวเราะอะไรคะ
น่ารักดีค่ะกิจกรรมของเด็กนะคะ
นอกจากมีการเอาแป้งมาโรยหลังเต่าแล้วนะคะ
เขาก็มีพิธีขอโชคลาภด้วย
ด้วยการนำขันห้าดอกไม้ธูปเทียนเอาไปจุดกราบไหว้บูชาค่ะ
แล้วก็นำแป้งไปโรยให้ทั่วเต่าแบบนี้เลยนะคะ
แล้วค่อยๆลูบค่อยๆลูบค่ะ

แล้วเขาบอกว่ามันจะมีเลขปรากฏออกมาค่ะ

แต่ละคนมองเห็นตัวเลขต่างกันไป
เห็นเลขไหมคุณผู้ชมถ้าไปจ้องเนี่ยจะเห็นเลขกับเขาไหมเนี่ยนะคะ
นี่เห็นเด็กมาส่องคุณสุภาษาว่าเด็กเขามาดูเลขหรือเขาดูเต่า

เอาล่ะแต่ไม่เป็นไรถ้าใครไม่เห็นเลขใครไม่เห็นไม่เห็นใกล้นี่นะ
เดี๋ยวเขาจะมีการบอกตัวเลขเป็นแนวทาง
ไม่ต้องบอกแล้วจดกันขนาดนี้อาจชัดเจนกันไปเลย

ดูข่าวนี้ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเต่าเขาอยากพูดภาษาคนได้ไหม

หลังขาวหมดแล้ว

เอาทีนี้มาดูเรื่องของป่าเทพ

ป่าเทพเข้ามาอยู่ในช่วงหัวเขียวข่าวเด็ด

เสาไม้มะค่าตกมันที่มาอยู่ที่ร้านสามปีเนี่ย
เพราะว่าก่อนเอามาเนี่ยมีคนเข้าฝันมากันสองคน

แต่ที่บอกว่าศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าหลังจากเอามาอยู่ที่ร้านที่ราชบุรีแล้ว
มีคนมาขอโชคขอลาบแล้วได้
ที่ร้านไร่ป่าเทพด้วยนะ ใช่ค่ะ
มันเป็นเสาคู่ใช่ไหม ใช่มันเป็นเสาคู่
เวลาลูกค้ามากินหรือว่าใครผ่านไปผ่านมา
พอมาขอโชคขอรับได้
เอ้าเสาไม้มะค่าคู่ตกน้ำมัน
บอกความยาวกันก่อนหกเมตรค่ะ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่สวนอาหารไร่ป่าเทพเขาขลุงค่ะ
อยู่ที่บ้านโป่งราชบุรีเป็นร้านอาหารของป่าเทพ
เสาไม้มาฆ่าตกน้ำมันนี้เขามีชื่อด้วยนะ
มีชื่อแม่มาราตีและแม่สีทอง
เล่าลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ลูกค้าเดินทางมารับประทานอาหาร
แล้วบางคนก่อนจะออกจากร้านขอแวะนิดนึงค่ะ
แวะขอโชคขอลาบนะคะ
แม่จุ๋มภรรยาของป่าเทพเล่าให้ฟัง
ตำนานที่มาของเสาคู่นี้
บอกสามปีที่แล้วได้เสาสองต้น
มาจากการเป็นเสาของโรงศรีที่ป่าเทพไปซื้อไว้
รื้อโรงสีออกปรับพื้นที่ไง
แต่มีผู้หญิงใส่ชุดไทยสองคน
ไปเข้าฝันเข้าฝันประเทพอะนะ

จะขอมาอยู่กับป๊าเทพนะ

อย่าให้ไปอยู่ที่อื่นเลย
บอกแบบนี้ก็ต้องเอามาอยู่ด้วยสิคะ
ป่าเทพให้คนงานเอาต้นไม้มะค่าทั้งสองต้น

ตั้งศาลให้ด้วยให้ทุกคนได้กราบไหว้
ที่ผ่านมาแม่จุ๋มเองลูกหลานเองตลอด
คนงานภายในร้านกราบไหว้ขอโชคขอลาบ

ถูกรางวัลกันทั้งร้านก็มีมาแล้ว
ลูกค้าที่มาทานอาหารทราบข่าวค่ะ

นางสาวเจนอายุสิบแปดปีชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
บอกว่าเธอเองก็เคยมาขอเลขเด็ดที่ศาลบ่อยนะ

มีเคล็ดลับการขอด้วยนะเธอก็เล่าให้ฟัง

จุดทูปเสร็จปุ๊บบอกกล่าวเสร็จ

นี่เกินนะคะไม่ได้สามแล้วนะคะ
แม้ว่าจะได้สามแต่ตัวเลขไม่สามนะคะ

สิ่งที่เธอเขย่ามาเนี่ย

เธอบอกว่าก็ได้มานี่นางสาวเจนเนี่ย

เลขที่เลขที่ร้านของป่าเทพเลขที่ร้านอะไร

สามทับหนึ่ง เออหมู่หมู่หมู่

จากไม้มะค่าคู่ดิฉันไปต่อค่ะ

เห็นไหมเมื่อกี้ที่คุณสุภาษาบอกเหมือนอะไรนะ เหมือนพญานาคใช่ไหมนี่แหละชาวบ้านเขาก็แห่ พญานาค
ไปดูกันค่ะที่วิสาหกิจบ้านชันโรงของคุณลุงประการคชรินนะคะอายุหกสิบห้าแล้วคุณลุงคุณลุงอะอายุหกสิบห้าแต่ลุงอยู่บ้านเลขที่หกทับแปดอยู่ที่อำเภอเมืองระยองค่ะสถานที่ตรงนี้เขาผลิตพวกแบบอะไรที่มันเป็นของหอมอะอย่างพวกสบงสบู่ที่มันเป็นสบู่มีรูปร่างสวยๆอะนะกลิ่นหอมๆส่งขายเมืองนอกอะไรแบบนี้ค่ะสิ่งที่เขาเคารพนับถือเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นแล้วค่ะ
องค์พระพิฆเนศก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ แล้วนอกจากองค์พระพิฆเนศแล้ว สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพนักงานก็คือต้นมะพร้าวแคระนั่นแหละ เพราะว่าดูเมื่อกี้ อะอันนี้กล้องแพนไปดูองค์พระพิฆเนศแพนขวามาเสร็จแล้วปั๊บเห็นมะพร้าวแคระดูคล้ายกับพญานาคโดยเฉพาะส่วนเศียรคนที่เขามาดู
คนที่เขามาไหว้ขอพรเนี่ยนะเขาก็ตีกันเป็นเลขอะหรอดิฉันไม่
รู้ว่าหัวพญานาคเขาตีเป็นเลขแปดเหรอ ดิฉันไม่รู้ว่าตัวพญานาคขดลำตัว เขาตีเป็น เก้าเหรอ เออ อืมก็ ขดขด วงวงไง อ่าหรือ ว่าก้าวไทยอะถ้าก้าวไทยมีลักษณะคล้ายเหมือนกันนะอย่าง นี้ไง อ่าอ๋อ อ๋ออ๋อส่วนหางเขาบอกว่าหาง
ชมกันอยู่สาวคนหนึ่งเธอปลูกต้นลีลาวดีเอาไว้ในกระถาง แล้วปรากฏว่ายางของต้นลีลาวดีเนี่ยมันไหลออกมา ปรากฏชัดเป็นตัวเลข ชัดเหมือนเอาปากกา ค่ะอาเนี่ยเหรอขาว ๆ เนี่ยนะ
ไปเขียนเอาไว้เลย ดิฉันว่าเอาลิควิดมาเขียนไว้ที่ต้นไม้อย่างเงี้ย อะลองดูว่าเป็นยังไงค่ะ เขาไหลออกมาแล้ว คน นี่ต้นลีลาวดี ยางมันไหลออกมาแล้วมันเป็นตัวเลขค่ะ นี่ชัดมากเลยนะคะไม่มีใครเขียนนะคะอันนี้คือยาง
เขาย้ำเลยว่ายางไหลออกมาเองกลายเป็นตัวเลขแล้วมันชัดมันเด่นมากเลยนะคะ
อันนี้เป็นเรื่องประหลาดจริง
ที่ยางของต้นลีลาวดีในกระถางต้นนี้จะไหลออกมาแล้วมันคล้ายกับตัวเลข
อาจจะคล้ายกับเลขสองก็ดี
ไม่แน่ใจหรือว่าจะเลขหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าเลขเจ็ดไหม
อันนี้เจ้าของคลิปเขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะคะ
ส่วนตัวชัดเลยเขาบอกว่าเอ๊ะเลขห้านี่ก็ชัดอยู่เหมือนกันนะ
เจ้าของคลิปเนี่ยนะคะยืนยันว่าไม่มีใครเนี่ยมาแอบเขียนเลยนะ
ให้ชาวเน็ตเอาไปเสี่ยงโชคกันวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้
สาวเจ้าของคลิปย้ำว่าของแบบนี้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะ
เธอเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่เอาไว้แล้วหลายใบเสี่ยงโชคงวดนี้แน่นอนค่ะ

ที่บ้านคุณมีอะไรที่แบบพอจะปรากฏเป็นเลขได้ไหมล่ะ?

ดาว underscore มหา จะโยงเข้าเรื่องนี้แหละไม่มีอะไรนะคะ ขายของค่ะคุณ